คุณผู้ชมไปที่บ้านหลังนึงค่ะที่เขาลือกันเรื่องของความอาถรรพ์
ทุกคนที่อยู่บ้านหลังนี้บาดเจ็บล้มป่วยพิการกันทุกคนเลยนะคะ
คือบ้านหลังนี้ตอนแรกก็เป็นที่ดินเปล่าเขาก็ไปสร้างบ้านทัพ
แล้วคนที่อยู่ในบ้านทั้งป่วยทั้งเจออุบัติเหตุ
บ้านหลังนี้ค่ะบ้านหนองคุ้มตำบลคำตโนธอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
เขาก็ปลูกบ้านกันเทปูนแล้วก็เนี่ยมีไต่ถุนบ้าน
คนในบ้านบอกมันมีแต่เรื่องประหลาดไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เราเลยส่งนักข่าวของเราไปถึงบ้านเลยนะบ้านหลังเนี้ยคุณนฤทธิ์บุญนิ่มค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงสองชั้น
ไปคุยกับเจ้าของบ้านมานะคะนางกิ๋มทูคำมีอายุห้าสิบเก้า
บอกว่ามีแต่เรื่องร้ายเข้ามาในชีวิตหลังปลูกบ้านหลังนี้
เริ่มสร้างบ้านปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าสร้างปุ๊บเรื่องเกิดเลยค่ะ
บ้านหลังเนี้ยสร้างเสร็จปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
คนแรกที่เจอกับเรื่องร้ายนะลูกสาวของเธอเอง
ชื่อว่าแววดาวทูคัมมีตอนไปทำงานเกิดอุบัติเหตุ
ตกรถโดยสารของบริษัทครับเจ็บที่ก้นกบเดินเนี่ยเจ็บตลอด
ต้องเดินลากขาค่ะกลายเป็นขาอ่อนแรงอะ ถัดมาสามปีอาการเริ่มแย่ลง
แย่ลงหมอบอกว่ากระดูกทับเส้นประสาทปลายเท้าทำให้ขาอ่อนแรง
ตอนนี้ยังไงรู้ไหมคะครับกลายเป็นนอนติดเตียงอืม
เดินไม่ได้ตลอดชีวิตไปไหนไม่ได้มาสิบแปดปีแล้วอะค่ะ
โอ้โห คนที่สอง สามีเก่าของเธอเอง
ในปีเดียวกันเธอเสียสามีไปสามีของเธอนอนอยู่บ้านอยู่กับเธอดีดี
ไหลตายค่ะครับคือนอนแล้วตายไปเลยอะ
ทั้งที่สามีแข็งแรงไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วย
ผ่านไปห้าหกเดือนลูกชายเธอค่ะ
นายสุภเริกทูคัมมีประสบอุบัติเหตุ รถล้ม
หลังไปฟาดกับพื้นถนนเดินไม่ได้พิการมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
สามคนแล้วนะใช่ค่ะอ่าถัดมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เธอมีสามีใหม่ครับสามีก็ไปรับจ้างตัดไม้ยูคาลิปตัส
ก็ไปดึงเชือกไม่ให้แบบใช้เชือกดึงไม่ให้ล้มอะนะ
ดึงให้มันล้มลงเวลาตัดแล้วต้องดึงให้มันล้มลงแต่ ปรากฏว่าท่อนไม้เนี่ยมันล้มทับขา
ที่มันล้มลงมาทับขาเลย อ่า ขาหักเลย แล้วไม่ได้ขาหักธรรมดา
เดินไม่ได้ไปสองปีสุดท้ายต้องมีดามเหล็กที่ขาตลอดชีวิตเลยอะ
ครับทุกคนในบ้านก็เจ็บป่วยแบบนี้ค่ะออดออดแอดแอดมาตลอด
อืม จนเก้ากันยายนที่ผ่านมาเธอบอกว่าไปดูแม่ที่ป่วยอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาล
แม่เข้าไอซียูอีก เฝ้าดูอาการของแม่อยู่อยู่ดีดี
ปวดหัวขึ้นมากระทันหัน หมอก็พาเข้าห้องฉุกเฉิน ผ่าตัด
หมอบอกว่าเส้นเลือดในสมองแตกต้องผ่าตัดด่วน ตัวเธอเองที่เป็นเจ้าของบ้านนะ ครับ
ก็ต้องรักษาตัวอยู่เป็นครึ่งเดือนนะคะ สองเดือนก่อน มีคนมาขายน้ำปลา
เป็นพ่อค้าเร่มาจากไหนก็ไม่รู้ผ่านมาหน้าบ้าน
อยู่ดีดีพ่อค้าเร่คนนี้ทักขึ้นมาเลยเจ้าที่แรงมากนะอืม
ย้ายออกไปเถอะอย่าอยู่เลยที่บ้านหลังนี้
คนมาขายน้ำปลาเล่ขายน้ำปลาไงแกบอกว่าพอพอแฟนขาหักใช่ไหม
แกว่าจะบอกตอนนั้นแกก็แกก็ไม่กล้าพอดีป้ามาผ่าสมองแกก็ได้บอกว่า
ว่าจะบอกนานแล้วล่ะกลัวว่าเอาจะว่างั้นที่นี้มันแข็งนะ
แกบอกว่าถ้ามีที่ใหม่หาออกไปหาไปอยู่ที่ใหม่เลยอยู่ได้ไหม
ห่วงที่เขาจะเอาเขาจะเอาให้ได้ เหมือนเหมือนพูดถึงเขาจะเอาป้าไปให้ได้อีกคนนึง
ป้าก็เลยกลัวป้าก็เลยมานอนบ้านป้าเลยไปนอนบ้านแม่ แต่ลูกก็คือนอน
ลูกนอนอยู่นี่ก็เลยบอกว่าบ้านนี้ไม่ใช่บ้านตัวเองแล้วนะ
บ้านเจ้าของที่เขา เรื่องมันยังไม่หมดแค่นี้ค่ะคุณผู้ชม
คืนวานนี้เองเจ้าของบ้านบอกว่านอนอยู่ในบ้านแม่ก็อยู่ข้างกันนี่แหละ
ฝันค่ะ ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดดำเดินวนไปวนมาอยู่ในบ้าน
จนตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง แถวบ้านก็ไม่มีใครตั้งสารพระภูมิ
กลัวว่าถ้าตั้งสารพระภูมิตั้งไม่ถูกก็จะเกิดเรื่องร้ายอีก
นายชูชาติชวลิตอายุหกสิบสองปีที่เป็นสามีใหม่ของเจ้าของบ้านน่ะนะคะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายเขานอนอยู่บนบ้านเขาฝัน
เขาฝันว่ามีผู้ชายใส่ชุดสีขาวค่ะแล้วก็ใส่หมวกแหลมสีแดง
คือแต่งกายคล้ายกับเจ้าที่อะค่ะเป็นชุดขาวขาวใส่หมวกสูงสูงแบบเนี้ยค่ะ ครับ
เดินมาหา แล้วก็พาเขาลงจากบ้าน แล้วชี้ไปที่หน้าบ้าน
ว่าให้ตั้งสารพระภูมิให้อยู่หน่อย ที่ผ่านมาไปสิงสถิตอยู่ที่ไม้ขนาดใหญ่
อยู่ใต้เสาบ้านแล้วอยู่แบบนั้นมานานแล้ว แล้วก็บอกในฝันนะบอกว่าเนี่ย อ่า ครับ
เจ้าของบ้านเนี่ยคนที่สร้างบ้านเนี้ยทับที่เขามาตั้งนานแล้ว
ถ้าไม่สร้างสารพระภูมิให้จะมาเอาชีวิตภรรยาไป
เขาก็เลยตอบกลับไปว่าเดี๋ยวจะปรึกษาภรรยานะว่าจะสร้างหรือไม่สร้าง
แต่ก็ผลัดวันกันมาเรื่อยไม่ได้มีการสร้างศาล จนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้สร้างศาล
เพราะว่าตัวภรรยาตัวเจ้าของบ้านเขาบอกว่ากลัวสร้างไม่ถูกไง
แถวนั้นไม่มีใครตั้งสารพระภูมิกันก็เลยไม่รู้ว่าตั้งยังไง
ตั้งไม่ถูกเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ร้ายอะไรเกิดขึ้นอีก
จนตอนนี้ก็ยังไม่สร้างครับจนตอนนี้เจ้าของบ้านและคนที่อยู่ในบ้าน
ก็เจอเรื่องร้ายมาเรื่อยอะค่ะ
มีทับต้นไม้ใหญ่อยู่อยู่เสากลางครับอยู่เสากลาง
ตรงเสากลางครับผมเสากลางบ้าน
คือว่าที่แรกแม่บ้านเขาก็นอนอยู่นั่นแหละนอนอยู่ตรงตรงที่ทับเขานั่นแหละ
เขาบอกว่ามึงนอนทับกูมาหลายปีแล้ว
มึงไม่ยอมลุกหนีออกไปไหนเลย
จน คนขายน้ำปลาเขาบอกว่า เนี่ย เขาก็ไม่รู้เนอะ

นอนดูดูทีวีไปเรื่อยนอนแล้วก็นอนหลับอยู่นั่นแหละ
ก็ตรงตรงที่เจ้าที่เขาอยู่นั่นแหละ
แต่เสาบางครั้งมันก็ดังกันนะอยู่ข้างบน
แต่ก่อนผมนอนอยู่ข้างบนแต่ก่อนผมขึ้นได้
ผมได้ยินต้นเสาอยู่ข้างบนมันดังอีแดดอีแดดอีแดด
ครับผมก็คิดว่ามีส่วนนะ
เพราะว่าเพราะว่าเขาขอแล้ว
เขาจะบอกว่าเขาจะเอาแม่บ้านไปอยู่ด้วย
บอกว่าขอไว้ก่อน

ครับเขาจะเอาแม่บ้านไปอยู่ด้วยนะ

ทีนี้ที่หมู่บ้านนี้เขามีหมอดูค่ะ
หมอดูประจำหมู่บ้านนางน้อยรอดบ้านเกาะอายุห้าสิบ
บอกว่าเดือนที่แล้วหลังจากที่นางกิ๋มเจ้าของบ้านออกจากโรงพยาบาลอะนะ
น้องสาวไปขอร้องให้ไปดูว่ามีอาถรรพ์อะไรที่บ้านหรือเปล่า
พอไปดูให้ก็พบว่าที่บ้านหลังนี้ค่ะ
มีต้นไม้ใหญ่ คล้ายต้นจำปาอายุหลายร้อยปี
ปลูกทับอยู่บริเวณเสากลางบ้านคือบ้านไปปลูกทับอ่า
ต้นจำปามีผู้หญิงแก่สิงสถิตอยู่หมอดูเขาบอกนะคะ
แล้วก็บอกว่าที่ครอบครัวแล้วก็ลูกแล้วคนที่อยู่ในบ้านเจอแต่เรื่องร้ายเนี่ย
ก็เพราะว่าผู้หญิงที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ต้นนี้
แสดงให้เห็นว่าเหมือนกับไปนอนทับที่เขา
สื่อให้เห็นว่าถ้าไม่ยอมย้ายออกไปก็จะต้องนอนแข็งเหมือนไม้
ก็เลยทางเดียวก็คือย้ายออก ย้ายที่นอนไปตรงอื่น
หรือไม่ก็แบบลื้อถอนบ้านที่ไปทับต้นไม้เขาอะ
ขยับได้ไหมหรือยังไงได้ไหม
ก็อยู่ที่ความเชื่อนะใช่คือถ้าจะมองในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุ
ก็อาจจะเป็นความโชคร้ายที่คนในบ้านก็ประสบเหตุติดต่อกันหลายคน
แต่ถ้าความเชื่อด้านนี้ก็ต้องแล้วแต่แล้วว่าแต่ละบ้านเขาจะทำยังไงนะครับ